มาดูการปรับตัวของธุรกิจสวนกล้วยไม้ในประเทศไทยกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับสหรัฐนั้นเป็นประเทศที่ไทยนั้นมีการส่งออกกล้วยไม้อันดับที่สองของโลก

แม้ว่าตอนนี้นโยบายของสหรัฐนั้นยังไม่ชัดเจน
เพราะว่าก็มีการเปลี่ยนตัวผู้นำคนใหม่แน่นอน
อาจจะมีการเปลี่ยนนโยบายทางเศรษฐกิจใหม่

แต่ว่าผู้ประกอบการสวยกล้วยไม้ของไทยเองก็บอกว่าไม่กังวล
เพราะว่ามีการวางแผนในการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงของนโยบายนี้เอาไว้แล้วนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
มาลัยคล้องคอที่ประดิษฐ์จากดอกกล้วยไม้เป็นลวดลายต่าง
เช่น อินเดียนา คริสติน่า ปิกกี้ ทั้งหมดมี เก้า ลวดลาย
บรรจงร้อยจากดอกกล้วยไม้สดสายพันธุ์หวาย
ด้วยฝีมือแม่บ้านในชุมชนตำบลยายชา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม
พร้อมจะส่งออกไปยังรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา
ในราคาพวงละ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
หรือคิดเป็นเงินไทยพวงละ หนึ่งพัน บาท
โดยจะบรรจุกล่องละ เจ็ด พวง จำหน่ายในราคา สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณกล่องละ เจ็ดพัน บาท
มนัชชัยปานขำเจ้าของฟาร์มยูนิคออคิดเล่าว่า
กล้วยไม้สดเป็นที่นิยมมากในสหรัฐอเมริกา
ใช้ในเทศกาลต่างๆ เช่นการรับปริญญา
หรือนักท่องเที่ยวจำนวนมากในฮาวาย
ขณะที่การผลิตดอกกล้วยไม้ในสหรัฐนั้นมีไม่มากนัก
ทำให้บริษัทมีสัดส่วนการส่งออกกล้วยไม้ถึงร้อยละเก้าสิบห้า
และขายในประเทศอีกร้อยละห้า
สามารถทำยอดขายเฉลี่ย หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน
ราวเดือนละ สามล้านห้าแสนบาท

ที่จะมียอดขายเพิ่มขึ้น สอง เท่าตัว
ราว สี่ถึงห้า แสนดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งเป็นที่นิยมในรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพื่อเพิ่มสีสันให้กับผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น
และตอบโจทย์ความต้องการของคนในทุกกลุ่ม
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ไปสหรัฐอเมริกาด้วย
นำมาบริหารความเสี่ยงในยามที่นโยบายทางด้านการค้าของสหรัฐนั้น

แม้สหรัฐกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำ
อาจมีผลต่อนโยบายการค้าและค่าเงินผันผวน
แต่ผู้ส่งออกรายนี้ไม่รู้สึกกลัว

ทั้งการเพิ่มรูปแบบกล้วยไม้ให้หลากหลายขึ้น

ใช้วัตถุดิบในประเทศทำน้ำหมักชีวภาพ
ช่วยลดต้นทุนการผลิตลงได้ครึ่งหนึ่ง

เพราะตลาดตรงนี้ของเราเป็นตลาดที่เขาก็ต้องพึ่งพาเราด้วย
ในส่วนที่แบบว่าเอาสินค้าไปเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อการท่องเที่ยว

ดอกไม้กล้วยไม้เองก็ไม่พอใช้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดจะมีผลทางด้าน ภาษีนะฮะ
เราก็ต้องปรับตัวเองนะฮะลดลดลดปัจจัยการผลิตทั้งหมดฮะ
มนัชชัยยังเพาะต้นกล้าเล็กทั้งผลส้มและมะนาว
ปลอดสารพิษในพื้นที่กล้วยไม้ สองร้อย ไร่
และรอเมื่อต้นกล้าแข็งแรงจะย้ายไปปลูกในสวนส้มและมะนาว
ที่เตรียมเอาไว้อีก ห้าร้อย ไร่ในจังหวัดกำแพงเพชร
เพื่ออนาคตจะส่งออกไปยังสหรัฐและจำหน่ายในประเทศด้วย
ผู้ส่งออกยังมองว่ารัฐบาลควรส่งเสริมการใช้กล้วยไม้ในประเทศ
เช่นประสานกับบริษัททัวร์ใช้กล้วยไม้ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่เข้ามาในไทย เพื่อช่วยเหลือชาวสวนบางราย
ที่อาจได้รับผลกระทบจากนโยบายการค้าของสหรัฐ จริงๆแล้วถ้าเกิดภาครัฐจะช่วยส่งเสริมก็อาจจะพวกทางทททอะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยอาจจะมีกล้วยไม้ไปใช้ทำประเพ
ขึ้น ด้านพวงมาลัยด้านท่องเที่ยวเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วย ช่วยช่วยเกษตรกรได้เยอะ ขณะเดียวกันผู้ส่งออกกล้วยไม้ควรผนึกกำลัง

เพื่อไม่ให้กล้วยไม้ไทยถูกกดราคาจากต่างประเทศ
และรักษาระดับราคา มูลค่าการส่งออกของกล้วยไม้ ให้สามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง สิริภักดิ์ กมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน